หนุ่มวิศวโยธาวัยยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
มานั่งดื่มกินข้ามปีใหม่ไปด้วยกัน

เทนเทย่าบอกว่าเป็นเด็กเอ็น

ค่าตัวเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย บาท

มัดจำก่อนเจ็ดร้อยบาท

เทย่าเป็นเป็นสาวเอ็นที่มีสังกัดร้านนะคะ
บกวนให้ช่วยแอดไลน์ร้านหน่อยได้ไหมคะ

เวลาที่จะรับงานนอกสถานที่

ร้านบอกอ๋อโอเคเลยครับแต่ว่าผม
ต้องดูแลความปลอดภัยให้น้องเพราะฉะนั้นโอนค่าประกันความปลอดภัยมาหน่อย
สามพันเจ็ดร้อยบาท เขาก็โอน แอดมินบอกว่า อะ โอ้ครับ
ประกันอะไรเรียบร้อยแล้วแต่คุณต้องยืนยันตัวตนด้วย
การยืนยันตัวตนมันเสียค่าใช้จ่าย เออโอนมาอีก หกพันสามร้อย บาท มีอีกเหรอ
ก็โอนค่ะหมื่นนึงแล้วนะ เพราะว่ามันต้องจ่ายก่อนเริ่มงาน
งั้นก็คือจะไม่ปล่อยน้องไปเขาก็โอนแล้วร้านบอกโอเค
คุณโอเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวให้คุณแอดไลน์พนักงานบัญชี
จะได้ติดต่อเรื่องรับเงินคืน เดี๋ยวนะ คือ add ไลน์คุยกับน้องเทย่า
แล้วก็ add ไลน์คุยกับทางร้าน แล้วก็ต้อง add ไลน์ไปหาฝ่ายบัญชีอีก The Office Club
ใช่จะได้คุยเรื่องแบบเองที่โอนมาจำมาเจิมอะไรไปเดี๋ยวจะได้คืนไง
จบไหมคุยกับบัญชี ยังยังไม่จบยังไม่จบ
ไปคุยกับบัญชีใช่ไหมบัญชีบอกว่าอ่าโอเคโอเค
สมัครสมาชิกก่อนถึงจะคืนเงินให้ได้ ต้องสมัครอีกเหรอคะ
สมัครสมาชิกอีกสามพันแปดร้อยบาท ก็โอน พนักงานบัญชีบอกว่าโอเค
สมัครสมาชิกเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องยืนยันตัวตนอีก เดี๋ยวนะ โอ้โห
แล้วพี่ก็จ่ายไปเยอะมากแล้วนะทำไมยังไม่ปล่อยน้องออกมาอีกอะ
ก่อนหน้านี้รวมแล้วเป็นหมื่นกว่าแล้วเนี่ยนะ เขาถามย้ำเลยว่าเงินทั้งหมดที่โอนไป
ผมจะได้คืนใช่ไหมโอ้โหได้คืนแน่นอนเลยค่ะ เขาก็โอน
เท่ากับว่าตอนนี้ที่โอนไปทั้งหมดเนี่ยมัดจำเจ็ดร้อย
ประกันความปลอดภัย สามพันเจ็ดร้อย ยืนยันตัวตนลูกค้า หกพันสามร้อย
ลงทะเบียนสมาชิก สามพันแปด ยืนยันตัวตนลูกค้าหลังเป็นสมาชิกอีกเนี่ย หมื่นแปด
ค่าปล่อยคิวจากร้านอีกหมื่นนึง สี่หมื่นสองพันห้าร้อยบาทแล้วค่ะ
เพื่อจะหาสาวมาเคาน์ดาวน์ด้วยแก้เหงา
ยังไม่เจอเทย่านะ ยังไปไม่ถึงเทย่านะ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ย
แต่เงินหมดไปจะครึ่งแสนแล้วนะครับ
ยังอีก บัญชีบอกว่าเออแต่ว่าแต่ว่าค่ะมันมีค่าเข้าระบบด้วยนะคะ
เพื่อจะได้ปล่อยตัวน้องเทย่าไปหาคุณ

นี่ก็คือมีทั้งค่าประกันตัวเพื่อความปลอดภัย
ลงทะเบียนยืนยันตัวตนปล่อยคิวมีอะไรอีกนะ
บาทค่ายืนยันแบบว่าเออค่าเข้าระบบน่ะ
จะได้ปล่อยตัวเทย่าออกไปเขาเลยบอกว่า
โหพี่เขาพูดเหมือนคุณนี่แหละผมโอนไปขนาดนี้แล้ว

เขาบอกผมขอแคนเซิลเนี่ยผมมีไม่ถึงสองหมื่นเจ็ดครับ
บอกว่าเอางี้มันยังไงดีล่ะ
มันต้องทำการทำรายการให้ครบก่อนถึงจะยกเลิกได้
งั้นยกเลิกไม่ได้เขาเลยโอนไปอีกหมื่นนึง
เพื่อให้เงินมันเต็มยอด จนกว่า จะได้เพื่อจะได้
ตามขั้นต่ำถึงจะยกเลิกได้ ถึงจะยกเลิกได้
แล้วยังอีกนะ ฝ่ายฝ่ายบัญชีนี่ร้ายมากนะ
ฝ่ายบัญชียังบอกเขาอีกว่าเออแต่ว่าถ้าจะถอนเงินเนี่ย

ลงทะเบียนอะไรอีกก็ไม่รู้แล้ว ลงทะเบียน อีกหนึ่งหมื่นผม ท้อนะ
พอโอนอะไรไปเสร็จปุ๊บ
เขาบอกว่าโอเคคราวนี้คุณสามารถถอนเงินได้แล้วค่ะ
ยอดที่คุณจะถอนคืนได้คือ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท

แต่ว่าคุณต้องโอนยืนยันยอดเงิน ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทมาก่อน

ถอนหายใจคือเมื่อกี้สติ๊กเกอร์ไลน์เดี๋ยวลองดูแชทไลน์เต็มๆหน่อยนะฮะ
ภาพที่เขาร้องไห้เข้าใจเลยคือนี่โอนไปกี่รอบแล้วอะ

มันอะไรเนี่ยผมทำรายการเสร็จแล้วผมจะถอนเงินแอดมินมาแจ้งทีหลังว่าต้องจ่ายเพิ่มอีกเท่าตัว
โทรโทรโทรไม่มีคนรับสายเขาบอกผมไม่มีเงินแล้ว
เขาบอกว่าอะงั้นคุณให้ไลน์ add ไลน์เพิ่มต่ออีกนะ

บอกว่าคุณโทรไปคุยขอลดราคากับเขาแล้วกัน
เขาบอกงั้นเขาลดให้จากห้าหมื่นเจ็ดเหลือสองหมื่นเจ็ด
เขาถึงขั้นต้องไปยืมเงินเพื่อนมาโอนเพื่อจะได้ได้เงินคืน

สรุปโอนเงินไป สิบสาม ครั้ง แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท
เป็นเงินตัวเองห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท
เงินเพื่อนอีกสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาท

พี่มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ

ที่โอนแล้วโอนอีกโอนแล้วโอนเล่า
ผมอยากได้เงินคืนผมก็เลยโอน

แล้วพอบอกว่าจะได้คืนมันต้องโอนอีกโอนอีกผมก็โอน
เพื่อที่ผมจะได้คืนสักทีแต่มันไม่ได้ ผมก็บอกว่าผมมีไม่ถึงผมขอยกเลิกรายการได้ไหมครับเขาก็บอกว่ายกเลิกได้ครับ
แต่ต้องทำรายการให้เสร็จสิ้นก่อน

หลังจากนั้นก็คล้ายว่าทางฝ่ายบัญชีแจ้งผมว่า

คล้ายว่าบล็อกไปแล้วครับ
แล้วถามว่าได้เจอไหมเทย่าน่ะ

ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนในภาพนี้ใช่เทย่าไหม

ไม่เจอค่ะก็เลยลองให้เขาเนี่ยลองโทรหาเทย่าซิ

โทรไปก็ไม่มีคนรับหายเงียบไร้ร่องรอย
แต่สำคัญที่สุดเวลาโอนเงิน
มันมีชื่อบัญชีปลายทางถูกไหม

ชื่อบัญชีชื่อจุธารัฐนาวัน

คุณไปเปิดบัญชีให้ใครหรือเปล่า
หรือคือคุณเองที่เป็นคนเปิดบัญชี

ไม่ได้เกี่ยวข้องถูกจ้างถูกหลอกให้เปิดบัญชี

เพราะตอนนี้ชื่อของคุณเนี่ยเข้าระบบตำรวจเรียบร้อยแล้วเพราะว่า
คุณตกเป็นมิจฉาชีพในการหลอกเขาให้เขาโอนเงินแล้วอะ
ซึ่งขั้นตอนแบบนี้ค่ะมันลักษณะเดียวกันเลยกับพวกแก๊งหลอกลงทุนออนไลน์
แต่เปลี่ยนจากการให้โอนเงินเข้าพอร์ตเป็นโอนเงินเข้าบัญชีร้านนะคะ
แล้วเวลาจะถอนเงินออกมันต้องจ่ายค่าถอน
คิดว่าอาจจะเป็นแก๊งเดียวกันนั่นแหละแต่เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยไง
เอาแบบลงทุนบ้างสาวเอ็นบ้างอะไรบ้าง
เบื้องต้นนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเนี่ย
ก็พาผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพพุทธมนตรแล้วนะคะ
เตรียมจะส่งหลักฐานให้ตำรวจสอทตรวจสอบพิกัดคนก่อเหตุต่อไปค่ะ
โอ้โหเป็นปีใหม่ที่เศร้ามากเลยอะ
กันเอาไว้นะจริงคือมันคุณสักนิดนึง
ต้องผิดสังเกตสักนิดนึงแล้วล่ะว่าจากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเกือบแสนเนี่ย

ขอให้ได้เงินคืนเร็วนะครับแล้วก็ฝากคุณตำรวจช่วยตามต่ออีกทางหนึ่งด้วยนะฮะ
รวมถึงคนที่ถูกโอนเงินไปถ้าคุณบริสุทธิ์ใจก็
ชี้แจงมาแสดงตัวมานะครับผมพา